คุณผู้ชมครับประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่มีผ้าไหมคุณภาพดีที่สุดของโลกเลยก็ว่าได้
แต่ว่าการทำให้ผ้าไหมไปอยู่ในใจของลูกค้าของชาวต่างชาติต้องทำอย่างไรครับ
ต้องบอกว่ารูปลักษณ์ดีไซน์รวมทั้งนวัตกรรมต้องทันสมัยครับ
แบบนี้ครับเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการซึ่งเป็นคนไทยนั้นมีการนำมาปรับใช้กับสินค้านะครับโดยทำให้รูปลักษณ์ของสินค้ากลายเป็นของฝากที่เรียกได้ว่าเป็นแนวบูติกสไตล์โมเดิร์น
ติดตามเรื่องราวของผ้าไหมเรื่องราวนี้จากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
โชว์รูมเล็กในพื้นที่ปากทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
เป็นพื้นที่แสดงผลงานผลิตภัณฑ์จากผ้าไหมบาติกสไตล์โมเดิร์น
ของแบรนด์ขยาบาติกค่ะ
หมอนอิงหมอนรองคอผ้าคลุมไหล่กระเป๋าคล้องมือและผ้าพันคอ
เป็นผลิตภัณฑ์จากผ้าไหมแท้ของท้องถิ่น
มีเอกลักษณ์โดดเด่นด้วยลวดลายและวิธีการทำ
เจ้าของแบรนด์ขยาบาติกบอกว่าผ้าไหมทุกผืนถูกสร้างลวดลายสไตล์บาติก
แต่ว่าที่พิเศษก็คือจะใช้กาวที่พัฒนาขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อเขียนลาย
แล้วใช้น้ำเทียนสร้างรอยแตกที่สื่อถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เมื่อใช้สีซิลิเกตหรือสีย้อมเย็นลงไป ลวดลายก็จะชัดเพิ่มมากขึ้นค่ะ
เราเรียนรู้จากเบื้องต้นก่อนที่มีอยู่ทั่วไปที่มีอยู่ทางภาคใต้ที่เป็นแม่แบบ
แล้วเราก็มาสร้างความ คำว่าโมเดิร์นนี้เราสังเกตจากลูกค้า
แล้วมูลค่าผ้าที่มันแพงเราจะทำมูลค่าผ้าตรงนั้นให้กับลูกค้า
ที่เขามี กำลังการซื้อผ้าที่มีคุณภาพเพิ่มที่แพงขึ้นได้ยังไง
ความเป็น modern ตรงนี้เลยมีเป็นแนวคิดที่ว่าลูกค้าของเรา เป็นคนทันสมัย
แล้วชอบผ้าที่เป็นความเป็นเอกลักษณ์ชัด
ธุรกิจผ้าไหมบาติกสไตล์โมเดิร์นใช้แรงงานฝีมือหลักๆเพียงแค่สี่คน
การที่ขนาดธุรกิจไม่ใหญ่มากนะคะทำให้ผู้ประกอบการค่ะสามารถมาตรวจดูสินค้าของเขาได้ด้วยตัวเองนะคะ
ฉะนั้นเนี่ยสินค้าทุกชิ้นที่ออกไปจากที่นี่ค่ะล้วนแล้วแต่มีคุณภาพแล้วก็เกิดสินค้าเสียน้อยมากๆค่ะ ไม่ถึง
ปัจจุบันขยาบาติกสร้างรายได้ สองแสน บาทต่อเดือน จากชิ้นงานเฉลี่ย สามร้อย ชิ้น
ส่วนราคาชิ้นงานเริ่มขายที่ ห้าร้อยสี่สิบ บาท กำไรประมาณร้อยละ สามสิบ
เมื่อเปรียบเทียบกับต้นทุนสูงอย่างผ้าไหม เฉลี่ยลาละ สามร้อยห้าสิบ บาท บวกกับค่าไอเดียและค่าแรงงาน
ถือว่าเป็นกำไรที่ไม่มากนัก แต่ว่าพออยู่ได้ค่ะ
ชนัญญายังพยายามเรียนรู้การผลิตผ้าไหมเพื่อนำมาพัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่อง
พร้อมกับหาแหล่งสนับสนุนภาคธุรกิจหลายหน่วยงาน
ทั้งศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ หก กรมหม่อนไหม
สถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอเพื่อขยายตลาดไปยังต่างประเทศด้วย
เพราะการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องด้วยการคิดต่างและการรักษาคุณภาพสินค้า
โดนใจลูกค้าส่วนใหญ่ที่เป็นชาวต่างชาติอย่างจีนและยุโรปที่มีกำลังซื้อสูง
เคมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทราะทีวี รายงาน